คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียหน่อยค่ะ
ผู้หญิงสูงวัยเขาก็ถูกงูงูเห่ากัด
แล้วก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพยาว
แต่ทีนี้ญาติมีการโพสต์ข้อความว่า
ทำไมล่ะพอพาไปถึงแล้วโรงพยาบาลไม่รีบเร่ง
ในการวินิจฉัยรักษาปล่อยให้รอเป็นชั่วโมงชั่วโมง
เรื่องนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลพยาวก็ออกมาชี้แจงข้อได้จริงแล้วด้วยนะคะ
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าที่โซเชียลเขาแชร์กัน

งูเห่ากัดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
ไปส่งโรงพยาบาลพยาวกลับให้นั่งรถเข็นรอเป็นชั่วโมง
จะไม่ล้างแผลหรือว่าทำอะไรเลยหรือ

บอกว่าอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยจัดการปัญหาโลกแตกนี้ที
แค่ให้ช่วยเอารถพยาบาลไปส่งอีกโรงพยาบาลนึงยังนิ่ง
การดูแลไม่ใช่แค่ดูด้วยสายตา
แล้วประเมินได้ว่าสาหัสหรือไม่สาหัส
ทีนี้คุณคนแชร์ไปเร็วมากโลกโซเชียลเราก็รู้กันอยู่แล้ว
เราก็เลยต้องไปสอบถามเพราะว่าเราเห็นจากโลกโซเชียลแล้ว
ต้องไปสอบถามความจริงอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ก็ได้ไปเจอกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลพยาวนะคะ
แพทย์หญิงจิราพรพัฒระนุธาพร
ก็ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะบอกว่าโรงพยาบาลได้รับทราบข่าว
ว่ามีเหตุคนถูกงูกัดโรงพยาบาลรับทราบนะ
ตอนหกโมงเย็นของวันอังคาร
แล้วกู้ภัยตำบลบ้านต่อมเนี่ยจะเดินทางไปรับตัวผู้ป่วย
เพื่อมารักษาอันนี้โรงพยาบาลบอก
แต่ว่าญาติผู้ป่วยบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องมารับ

ทีนี้ต่อมาค่ะญาติก็นำตัวผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บ
มาถึงที่โรงพยาบาลตอนหนึ่งทุ่ม
ทีนี้คุณหมอก็รักษาตามขั้นตอนของโรงพยาบาล
แล้วก็ประเมินอาการแล้วนะคะว่าอยู่ในระดับใด
ซึ่งใช้เวลาในการตรวจประเมินอาการประมาณ ยี่สิบ นาที
แต่ญาติของผู้ป่วยบอกว่าต้องการจะย้ายไปยังโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไม่ประสงค์ว่าจะให้โรงพยาบาลพยาวนำส่งตัว
ทีนี้พอความประสงค์ของญาติเป็นแบบนี้แล้ว
ผอโรงพยาบาลพยาวบอกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้
ว่าไม่ให้ย้ายโรงพยาบาลก็เลยให้ย้ายโรงพยาบาลตามปกติ
แต่ทีนี้ต่อมาค่ะมีการโพสต์ผ่านโซเชียลว่าทางโรงพยาบาลพยาวเนี่ย

ผอก็เลยชี้แจงว่าโรงพยาบาลพยาวได้รักษาตามขั้นตอนไม่ได้

เพราะว่าผู้ป่วยมาถึง๑ทุ่มประเมินอาการเสร็จทุ่ม๒๐
หลังจากนั้นญาติก็ขอย้ายโรงพยาบาล
ทีนี้มาดูฝากฝั่งของญาติผู้ป่วย
คนที่โพสต์เรื่องลงเฟซบุ๊กกันบ้างนะคะ
ก็คือนายพัทราวุฒิสงวนใจ
ก็บอกว่าพอฟังโรงพยาบาลชี้แจงแบบนี้
มันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดเรื่องการสื่อสารในขั้นตอนการรักษา
แล้วผมก็ยอมรับว่าตอนนั้นผมรับรู้มาผมก็โมโห
ว่าทำไมล่ะคุณหมอถึงรักษาล่าช้า
แล้วทำไมไม่ให้ข้อมูลกับญาติ
พอหลานผมบอกผมมาแบบนี้
ผมก็เลยมีการโพสต์ข้อความดังกล่าว
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนโพสต์ฝั่งญาติหน่อยนะคะ ที่นั่นไม่ยังไม่ได้ทำอะไรผมก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วพยาบาลเบื้องต้นปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอทำไมถึงเป็นอย่างนั้นตามหลัก
ความโมโหด้วยแล้วก็ด้วยความถามหลานด้วยอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิง
ตกใจด้วยความโมโหด้วยแล้วก็ด้วยความถามหลานด้วยอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะครับถามว่าอ้าวแล้วเราเอาไปส่งแล้วทำไมทำไมเราไม่ตามหมอ
ทำไมไม่คุยต่อทำไมไม่เอาข้อมูลมาให้พี่
แล้วก็ไปถามหลานอีกคนนึงว่าทำไมต้องเอามาโรงพยาบาลพยาวราม
ซึ่งทั้งสองคนก็ตอบว่าก็เขาไม่ทำอะไร
เขาไม่ไม่เห็นทำอะไรเลยเห็นให้แม่อยู่เฉย
ผมก็เลยโอเคผมก็ผมก็โพสต์โพสต์ด้วยความรู้สึกของส่วนตัวนี่แหละนะครับ
ว่าว่าเฮ้ยมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ปกติแล้วเนี่ยเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสเร่งด่วนอยู่แล้ว
นี่ค่ะญาติผู้บาดเจ็บก็บอกว่าโอ๊ยโดนงูเห่ากัดแบบนี้
แล้วทางโรงพยาบาลไม่ทำอะไรเลย
ความรู้สึกนะตอนนั้นคือโมโหเลยโพสต์ไป

ซึ่งเขาก็บอกว่าหลังจากที่ได้ฟังคำชี้แจง
แล้วก็เข้าใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยลบโพสต์นั้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ